คุณผู้ชมฮะเรามาดูเหตุนี้ครับ
เป็นเหตุตามประกบถีบ
ทั้งตามด้วยนะทั้งประกบด้วยนะทั้งถีบด้วยนะ
ประกบถีบอะไรให้คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะฮะ
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ที่โดนเนี่ยโอ้โหอกสั่นขวัญแขวนเลยนะครับ
แล้วนี่น้องคนที่โดนถีบเนี่ยใช่ไหม
เดินออกมายืนแต่น้องเขาไม่ได้บอก

โอ้โหพอก่อเหตุเสร็จนะฮะก็ขับหนีไปทันที
นี่คุณตามนี่จังหวะตามตามตามตามตาม
ประกบแล้วนะฮะตรงทางโค้งนี่ประกบถีบครับ
จนกระทั่งรถของน้องผู้หญิงเสียหลัก
โอ้โหพุ่งเข้าไปคุณในป่าย่าข้างทางละคุณ
เหตุการณ์แบบนี้น่ากลัวนะครับอันตรายมาก
แล้วก็ดูสถานที่สิคุณมันก็ค่อนข้างจะเปลี่ยวนะครับ
แต่โชคดีนะพอน้องผู้หญิงคนนี้
ถีบรถจักรยานยนต์จนเข้าไปในพงหญ้า
ปรากฏว่ามีพลเมืองดีมาช่วย
เนี่ยชาวบ้านแถวนั้นมาเห็นเหตุการณ์
แล้วดูคนก่อเหตุเนี่ยตอนแรกเนี่ย
พุ่งตามน้องผู้หญิงไปนะคุณนะ
ไม่รู้ว่าประสงค์อะไรกับน้องผู้หญิงคนนั้นนะครับ
แต่ทีนี้เห็นชาวบ้านมาเยอะนะเพราะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้ว
โอ้คนก่อเหตุเนี่ยขับรถจักรยานยนต์หลบหนีทันทีนะครับ
เราได้พูดคุยกับคนที่ประสบเหตุ
ก็คือน้องผู้หญิงอายุ ยี่สิบเก้า ปีนางสาวกฤษราศรีสมศักดิ์
เล่าให้ฟังแบบนี้ครับบอกว่าเธอเลิกงานมา
และกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับเข้าบ้านพัก
สังเกตแหละว่ามีคนขี่รถตามมา
จากนั้นคนขี่รถตามมาก็ประชิดไงคุณ
ประชิดเข้ามาเรื่อยขับมาอย่างรวดเร็ว
แล้วก็ประกบรถของเธอจนถึงช่วงทางโค้งนี่แหละฮะ
เธอเคยโดนถีบก่อนแล้วนะถีบไปรอบหนึ่งแล้ว
แต่ไม่โดนรถของเธอเพราะเธอก็บิดเครื่องหนี
แล้วพอมาถึงทางโค้งเธอก็รีบ บิดเครื่องเหมือนกัน
ปรากฏว่าไม่พ้นครับถูกตามถีบจนได้
แล้วก็พุ่งตกข้างทางแต่อย่างที่บอกว่าโชคดี
มีชาวบ้านชาวช่องเขามาเห็นเขาก็เลยวิ่งมาช่วยนะครับ
แล้วก็ตัวคุณกฤษราก็บอกว่าตอนนั้นนะยังไม่กล้าบอกชาวบ้านเลย
ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะเธอก็ตกใจด้วย
ปล่อยให้คนร้ายขี่รถหลบหนีไปนะฮะ
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่คนร้ายต้องการคืออะไร
ทรัพย์สินหรือหวังจะข่มขืนเธอนะฮะ

มันมีข้อมูลออกมานะฮะว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ย
คนร้ายคนนี้ได้ขี่รถเข้ามาก่อเหตุภายในหมู่บ้านนะครับ

โชคดีที่มีคนมาเห็นก่อนเช่นกัน
ชาวบ้านระแวกนี้บอกว่าต้องเพิ่มความระมัดระวังให้กันแล้วล่ะนะฮะ
เพราะกลัวว่าคนร้ายจะกลับเข้ามาก่อเหตุนะครับ
ล่าสุดทีมข่าวของเราเดินทางไปยังบ้านของผู้เสียหายอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือคุณกฤษณาแล้วก็อยู่กับคุณนัทพงศ์พุ่มพวง

ที่หมู่บ้านกาญจนาธานีหมู่สิบสี่ตำบลคลองหลวงแพ่ง
คุณกิจสนาก็ออกมากับเราเลย
ชี้จุดเกิดเหตุแล้วก็ดูสิที่ฉันเนี่ย
โอ้โหพุ่งตกพงหญ้าข้างทางเนี่ยนะครับ

เมื่อคืนแฟนพาไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองฉะเชิงเซาแล้ว
ส่วนอาการบาดเจ็บของเธอนะยังปวดตามแขนตามขาตามลำตัวเลย
แล้วก็เธอเองยังไม่มั่นใจว่าคนร้ายประสงค์ต่ออะไรกันแน่
หรือว่าต่อทรัพย์ที่เป็นสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทที่เธอใส่อยู่
หรือหวังจะมาข่มขืนเธอนะครับ
ยังตกใจกับเหตุการณ์นี้อยู่เลยเพราะว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืน
ซื้อขนมเค้กประมาณห้านาทีค่ะ
แล้วก็ขับรถเลี้ยวเข้ามาในซอยบ้านนะคะ
ก็ถึงที่ที่มืดที่เปี่ยวอะค่ะ
แล้วก็มีคนร้ายมาประกบข้างหนูข้างขวา
แล้วเขาก็ถีบถีบรถหนูอะค่ะแต่หนูไม่ล้ม
หนูก็ขับรถเพื่อที่จะขับหนีมันนะคะ
แล้วก็มาจุดอยู่ตรงโค้งพอดีค่ะ
แล้วมันก็ถีบอีกครั้งหนึ่งก็ล่วงลงไปค่ะ
ทำไมถึงตอนล่วงแล้วเราทำไมเราถึงไม่ไม่แจ้งคนที่มาช่วยเรา

ตอนนั้นหน้าหนูค่ำอยู่ค่ะ
ก็เหมือนรู้สึกมึนงงตกใจด้วยค่ะภาวะกลัวอยู่ค่ะ

ก็คนร้ายมันก็อาศัยจังหวะชุลมุนแล้วเนาะ

แล้วก็แฟนของผู้เสียหายก็บอกว่าโอ้โหตอนนี้กลัวมากเลย
กลัวว่าแฟนสาวจะอยู่ในอันตรายนะฮะ
หลังจากนี้ก็จะขี่รถไปรับส่งแฟนสาวที่โรงงานก่อนเพื่อความปลอดภัยเลย
กว่าตำรวจจะสามารถตามจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้
ต้องจับให้ได้นะคุณนะ นี่ภัยสังคมจริงนะครับ ค่ะ อืม